ชายวัย แปดสิบ ปีเนี่ยได้ล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัย สอง ขวบในกระต๊อบนะคะ

ด้านคุณแม่ของน้องเนี่ยก็เข้าไปร้องกับมูลนิธิปวีนาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะ ให้มีการตามคดีนี้ต่อไปนะคะ
นางปวีนาหงษกุลค่ะประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
พานางสร้อยนามสมมุติอายุ สามสิบ ปี
นำภาพวงจรปิดซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญ
เดินทางเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกพันลบอาแรมล่า
ผู้กำกับการตำรวจภูธรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
หลังจากบุตรสาววัยสองขวบถูกชายวัยแปดสิบปี

พาไปกระทำชำราวบริเวณกระต๊อบ
อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลบางฉลง
ขณะกำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าห้องพัก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
สร้อยกล่าวว่าหลังจากดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยไปสอบถามชายวัยแปดสิบปีคนดังกล่าว
ยอมรับสารภาพนะคะว่าใช้มือเนี่ยจับน้องเพียงภายนอกเท่านั้น

เนื่องจากเกรงว่าผู้ก่อเหตุจะหลบหนีค่ะ
แล้วก็มีการส่งข้อความขอความช่วยเหลือ
จากทางมูลนิธิปวีนาทาง เฟซบุ๊ก อีกช่องทางหนึ่ง
ด้านพันตำรวจเอกพันลบนะคะก็บอกว่าหลังได้รับแจ้ง

สั่งการให้ชุดสืบสวนเดินทางไปควบคุมตัว
ชายวัย แปดสิบ ปี ผู้ต้องหามาสอบสวน
เบื้องต้นก็สารภาพว่าระหว่างนั่งอยู่ที่กระต๊อบเนี่ย
พบน้องวัยสองขวบคนดังกล่าวเดินผ่านมา
ก็เลยลงมือก่อเหตุโดยบอกว่าใช้มือเนี่ยจับเพียงภายนอกเท่านั้น
พร้อมทั้งก็เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาข่มขืน

แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
เพื่อสอบหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ